สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
หลังจากที่วันนี้หลายคนคงได้เห็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
จากพายุฤดูร้อนนะครับที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วน
กับสภาพอากาศสร้างความเสียหายในหลายจุด
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตามที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับ
และแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนี้
ยังคงมีทิศทางเคลื่อนตัวต่อไปนะครับ
ปีกตะวันออกของประเทศไทยมายังปีกตะวันตก
จุดไหนเป็นจุดที่ต้องรับมือต่อไป
คุณผู้ชมดูกราฟิกนี้นะครับเป็นกราฟิกการเตือนภัยของกรมบุตุนิยมวิทยา
พื้นที่สีแดงครับจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
ภาคเหนือประกอบไปด้วยจังหวัดน่านอุตรดิษฐ์พิจิตร เพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานถึงแม้ว่าวันนี้จะโดนหนักหน่วงกันไปแล้วเนี่ยนะครับ
ยังคงมีหลายจุดยังคงต้องเตรียมรับมือกันอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเลยร้อยเอ็ดหนองบัวลำพูยะโสธร อุดรธานีนะครับอำนาจเจริญหนองคาย
อุบลราชธานีชัยภูมิศรีสะเกดนครราชศรีมาบุรีลำมหาสารคามสุรินทร์และกาฬสินธุ์นะครับ
ภาคตะวันออกนะครับเกือบทุกจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ
ตอนบนอาจจะหนักดวงหน่อยนครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้วจันทบุรีฉะเชิงเทราและตราดนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยนครสวรรค์สิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีชัยนาทกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
สังเกตว่าค่อยเขยิบจากบริเวณปีกตะวันออกไปทางปีกตะวันตกนะครับ
ตอนนี้ยังคงเน้นตอนกลางของประเทศหลังจากนี้ก็จะเขยิบเข้าไปชิดกับปีกตะวันตกมากยิ่งขึ้น
นี่คือจุดที่ต้องระวังต่อไปในช่วงปลายสัปดาห์
และหลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าความรุนแรงของพายุก็มีแนวโน้มที่จะแรงขึ้น
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เรียกว่าวสันตะวิสุวรรษเป็นวันที่ดวงอาทิตย์มาอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรโลกพอดิบพอดี
ก็จะทำให้กลางวันกับกลางคืนนั้นยาวเท่ากัน
และหลังจากนี้ครับดวงอาทิตย์นั้นก็จะค่อยมีบทบาทกับเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากกับเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
เริ่มต้นประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะไปตั้งฉากแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ